เราจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดชนะชัยศรีหรือวัดเกาะค่ะ
คือเป็นวัดที่ทางครอบครัวของน้องแม็กซ์ผู้เสียชีวิต
นำร่างไปที่วัดแห่งนี้เพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะคะ

ให้ผู้หญิงท้องขึ้นกระเช้าของเจ้าหน้าที่ไปก่อน

เพื่อรอประกอบพิธีทางศาสนาหลังปีใหม่

เราได้คุยกับนางสาวสุนิสาอายุสามสิบปี
แฟนสาวของในแม็กซ์ นายวรวุฒิจิรศักดิ์นะคะ

จริงแล้วทำงานด้วยกันที่กาซิโนแห่งนี้
แต่วันเกิดเหตุเธอหยุดก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
จัดงานฉลองวันเกิดและปีใหม่
ตอนเกิดเหตุแม็กซ์ส่งข้อความไปค่ะ

พอมารู้ว่าแม็กซ์เสียสละ
ให้คนท้องได้ขึ้นกระเช้าของเจ้าหน้าที่ลงจากอาคารมาก่อน

รับว่าเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้ว ก็ อยากให้ กลับมา ตกเร็วๆเนาะ เรา จะรอ แต่ ชื่นชมแฟนมากค่ะว่าแม็กเป็นค นดีมีน้ำใจ

ไม่แปลกใจที่แม็กจะเสียสละให้คนท้องได้รอดปลอดภัยมาก่อน
ภูมิใจค่ะที่นาทีสุดท้ายของชีวิต
แม็กก็ยังได้ทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่
อยากบอกกับแม็กซ์ว่าไม่ต้องห่วงอยากให้ไปสู่สุขติ
ถ้าเป็นไปได้ขอให้แม็กซ์ได้กลับมาเกิดคู่เธออีกครั้ง

เราภูมิใจตรงที่ว่าการจากไปของเขาอะ

ความดีของเขามันเป็นที่จดจำอะ

อยากให้กลับมาเกิดเร็วเนอะ แล้วก็จะรอ
ไม่เป็นไรเขาอายุยังน้อย
ขอให้ขอให้กลับมา
เราก็หวังนะเราหวังว่าคนคนหนึ่งทำดีขนาดนี้
ใจร้ายเหรออย่างนี้
เรารอให้หวังเขาให้เขากลับมาเกิดนะ